คุณผู้ชมคะวันนี้บิ๊กโจ๊กพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
เข้าพบตำรวจสนบังรักษ์นะคะ
เพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มีคนร้าย
ยิงใส่รถยนต์ส่วนตัวที่จอดเอาไว้หน้าร้านนวดย่านสุรวงศ์นะคะ
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้
ว่ามีคนต้องสงสัยก็คือที่เห็นชัดเป็นผู้ชายสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านเข้าไปในซอยแล้วก็ย้อนกลับมา
แล้วบิ๊กโจ๊กบอกว่าให้สังเกตดีมีรถเบ้นสีดำอีกคันนึง
เหมือนกับส่งซิกกับคนที่มากันด้วยรถจักรยานยนต์เนี่ยค่ะ

วันนี้ก็เลยไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางตำรวจสนบังรักษ์
ก็เป็นท้องที่ที่เกิดเหตุนะคะนี่ค่ะพลตำรวจโทษสุรเชษ
ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
อดีตผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
โครงการรถตรวจการไฟฟ้าอัจฉริยะไปมอบให้กับตำรวจด้วยนะคะ
เพราะเชื่อว่านี่เป็นชนวนเหตุทำให้ถูกลอบทำร้าย
เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการสตมได้เซ็นหนังสือ
ไปสองฉบับถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้ยกเลิกโครงการดังกล่าวนี้เพราะว่าส่งมอบล่าช้า
ส่งผลทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติเปลี่ยนผู้บัญชาการมาถึงสองคนก็ยังไม่แล้วเสร็จ
รับว่าก่อนหน้านี้มีผู้ใหญ่ประสานนัดพูดคุยหลายครั้งแต่ไม่ได้ไป
โจ๊กก็เลยมั่นใจว่าเรื่องนี้แหละนำมาซึ่งการก่อเหตุที่มีคนร้ายมายิงใส่รถนะคะ
บิ๊กโจ๊กบอกว่ารู้ตัวคนบงการด้วยนะคะเป็นผู้มีอำนาจคนวงในจะรู้ดี
ยืนยันว่าไม่ได้สร้างสถานการณ์ค่ะ เมื่อสองปีก่อนมีรถนักข่าว ถูกยิงที่บ้านพักย่านฝั่งธน
ตอนนี้ก็ยังจับคนร้ายไม่ได้เชื่อว่าเป็นกลุ่มเดียวกันค่ะ
เพราะแผนประทุศกรรมคล้ายกัน บิ๊กโจ๊กบอกว่าถ้าตัวเองเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้วจับคนร้ายไม่ได้จะแสดงความรับผิดชอบค่ะ
ผมไม่ระบุแล้วกันแต่ว่า คืออย่างนี้ เหมือนนักข่าวยิงรถตัวเอง
เหมือนนักข่าวถูกยิงรถเนี่ยไม่ยิงรถตัวเองเหมือนนักข่าวถูกยิงรถนะครับ
แวดวงนักข่าวต้องรู้ว่าใครยิงนะครับเหมือนผมเหมือนกันผมถูกยิงรถ
ตำรวจต้องรู้ว่าใครยิงรถผม นะครับ วันนี้มันรู้กันหมดนะครับนะฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ประชาชนอาจจะงงสงสัยเอ๊ะมันเรื่องอะไรนะครับ
แต่คนในวงในมันรู้กันหมดนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ในการ
ดำเนินการอย่างนี้ถ้าไม่ใช่ผู้มีอำนาจจริงเนี่ย
มันไม่มีใครกล้าทำอย่างนี้กับผมหรอกนะครับแต่ถ้าผมเป็นผบตรนะครับ
ถ้าจับคนอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยนะผมต้องรับผิดชอบ ถ้าผมเป็นนะครับ
นะและอย่างก็ต้องเรียนตามตรงว่าไอ้เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร
นะครับมันไม่ใช่เรื่องมันแค่ยิงรถกล้องวงจรปิดเนี่ยเต็มไปหมด
นะครับมันจะจับไม่ได้ได้ยังไงนะครับนะแล้วจะไปสร้างความมั่นใจ
ศรัทธาประชาชนได้ยังไงผมไม่ได้ท้าชนใครแต่ผมต้องการทำความจริงให้ปรากฏ
นะครับให้สังคมเห็นทีว่า ไอ้ประเทศข้อมูลประเภทไปบิดเบือนกัน
อะไรต่างมันต้องพอจะแล้วนะครับนะมันต้องเอาความจริงให้ปรากฏ
นะครับนะอย่างเรื่องที่มันเป็นสมบัติชาตินะครับนะมันต้องตั้งสองพัน
กว่าล้านแต่ไม่ใช่ให้คุณแอนดูบิ๊กเขามาบอกว่าท้ายแถวยาวอย่างนี้
มันเป็นไปได้ยังไงถูกไหมครับโอ้อย่างนี้ต้องไปดู ดูรายชื่อผู้ที่ถูกตรวจสอบ
นะครับนะเออเพราะว่าวันนี้คนที่ก่อเหตุนี้ได้มูลเหตุจูงใจก็คือ
ต้องเสียประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูรายชื่อว่าใครบ้างที่ถูกตรวจสอบ
นะครับวันนี้เรื่องนี้เช็คไม่ยากนะครับนะไปดูได้ว่าใครที่ถูกตรวจสอบจาก
การกระทำเช่นนี้นะครับ อืมเหตุการณ์นี้ก็มีคนแสดงความคิดเห็นเยอะนะคะ
ต้องยอมรับว่าในโลกโซเชียลก็ตั้งข้อสังเกตหลายอย่างเช่นทิศทางกระสุนกดต่ำ
เหมือนกับยิงขู่ไม่ได้หวังว่าจะเอาให้ตายเอาให้เจ็บอะไร
โจ๊กก็ไม่ได้อยู่ในรถด้วยสร้างกระแสหรือเปล่าอยากกลับมาเป็นตำรวจ
สร้างเรื่องให้ตัวเองเด่นดังเป็นข่าวหรือเปล่า มีกระแสแบบนี้ในโลกโซเชียลนะคะ
โจ๊กก็เลยออกมาบอกว่าก็ยอมรับแหละส่วนตัวก็อยากกลับมาเป็นตำรวจ
แต่คงไม่จำเป็นต้องสร้างเรื่องหรือสถานการณ์ให้ตัวเองเด่นดัง
เพราะตั้งแต่พ้นจากการเป็นตำรวจก็เก็บตัวเงียบมาตลอด
เชื่อว่าคดีนี้น่าจะจับตัวคนร้ายได้ไม่ยากเพราะกล้องวงจรปิดเยอะ
ส่วนกรณีที่ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดไปร้องเรียน
ทางคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
ก็เป็นหลังจากที่ตัวเองเสนอยกเลิกโครงการ
แล้วก็ไม่ได้บอกใครก็ถือว่าทนายตั้ม

แต่ก็ต้องยึดผลประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ

โครงการที่ว่านี้โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจพิสูจน์บุคคล
ใช้ที่ด่านตมทั่วประเทศนะคะ
จัดซื้อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
วงเงิน สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม เครื่อง
กำหนดส่งมอบภายในหกร้อยหกสิบวัน

ครบกำหนดสัญญาวันที่ สอง พฤษภาคม
แต่การส่งมอบล่าช้ากว่ากำหนด
สำนักงานตำรวจแห่งชาติขยายเวลาส่งมอบ
ไปเป็นวันที่สามสิบมิถุนายน
ส่วนโครงการจัดซื้อรถยนต์ไฟฟ้าตรวจการอัจฉริยะ
เกิดขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะ
วงเงินเก้าร้อยล้านบาท
โจ๊กบอกว่าการนำไปใช้ก็แค่นำขบวน
ค่าซ่อมบำรุงก็ค่อนข้างสูง
มองว่าไม่เกิดประโยชน์สูงสุด
ทีนี้ค่ะก็ต้องไปถามทางปปชเพราะว่ามีกระแสข่าวว่า
ที่เกิดเหตุการณ์นี้เป็นไปได้ไหม

ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการต่างที่ว่านี้
นายวรวิทย์สุขบุญเลขาธิการปปชบอกว่า
ตอนนี้ปปชอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น
ของคณะทำงานในการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ยังไม่ได้มีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาไต่สวน
ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานไปได้
แค่ครึ่งเดียวค่ะแค่ร้อยละห้าสิบเท่านั้น

อาจจะต้องเรียกบุคคลต่างมาให้ข้อมูล
ว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่าเพราะติดตั้งไปแล้วนะคะ
ส่วนจะเรียกบิ๊กโจ๊กมาให้ข้อมูลหรือเปล่าตอนนี้อยู่ระหว่างการใช้ดุลยพินิจของคณะทำงาน
ยังไม่ได้บอกว่าจะเรียกมายังไม่ได้บอกว่าจะเรียกเมื่อไหร่
อยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่ค่ะ
ทีนี้ค่ะพอถามไปว่าถ้าจะเรียกบิ๊กโจ๊กมาให้ข้อมูลในคดีนี้
ปปชจะคุ้มครองพยานให้ด้วยหรือเปล่า
เลขาธิการปปชบอกว่าตามปกติแล้วนะคะ
ปปชก็มีกระบวนการคุ้มครองพยานอยู่แล้ว
แต่ต้องมีการร้องขอเข้ามาก่อนถึงจะคุ้มครองพยานตามขั้นตอนได้ค่ะ
ก็รอดูกันต่อไปนะฮะ